คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ริมถนนที่จังหวัดเชียงใหม่
หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะอยู่ดีมีรถกระบะพุ่งชนรถอีกคันนึง
แล้วก็มาชนกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวคนที่เขายืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ
ถูกน้ำร้อนร้านก๋วยเตี๋ยวกระเด็นใส่นะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
นี่เป็นเจ้าของร้านสองคนนะฮะสามีภรรยาเนี่ย
โอ้โห นี่ค่ะเขาก็ต้องกอดกันเลยแบบนี้
เพราะว่าน้ำในหม้อต้มลวกเส้นมันร้อน
แต่ก็โชคดีที่รถไม่ถึงตัวนะ ถูกต้องค่ะ
รถเข็นก่อนรถที่วางขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่เก้าธันวาคมนะคะ
เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่บ้านท่าข้ามใต้อำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
รถกระบะฟอร์ดสีดำทะเบียนงองูททหารเก้าสามเจ็ดห้าเชียงใหม่
เขาก็ล้อหน้าซ้ายกับล้อหลังขวาเนี่ยได้รับความเสียหาย
ได้รับความเสียหายไปอีกหนึ่งคัน
จอดที่ร้านก็กินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน
ตัวเขากับแฟนสาวก็ทำก๋วยเตี๋ยวกันอยู่จู่จู่กระบะฟอร์ดสีดำ
พุ่งชนท้ายรถกระบะโตโยต้า รถกระบะโตโยต้าก็เลยพุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยพังยับอย่างที่เห็นนะคะ โตโยต้าก็คันที่ถูกชนก็สีดำเหมือนกัน
ใช่ค่ะเขาพุ่งชนกันอีกทอดหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ตัวแฟนสาวของนายถิติพัฒน์เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะได้รับบาดเจ็บที่สะโพก
เพราะว่าถูกแรงกระแทก คนขับกระบะฟอร์ด ครับ
เขาบอกว่ากำลังเดินทางกลับบ้านที่อำเภอดอยเต่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุหลับใน
สาเหตุคือหลับในก็เลยเสียหลักพุ่งชนกระบะสีดำอีกคันนึงที่จอดอยู่ข้างทาง
อืมตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาคนขับกระบะฟอร์ดนะคะ
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายคนขับก็ยินดีชดใช้ความเสียหายทั้งหมด
อืมดีที่ไม่โดนคนใช่โดนร้านก๋วยเตี๋ยว
โชคดีอย่างหนึ่งก็คือกระบะฟอร์ดที่หลับในเนี่ยไปชนท้ายกระบะสีดำที่เขาจอดอยู่
ถ้าพุ่งมาเต็มนี่ก็ไม่รู้อาจจะหนักกว่านี้